อาชีพพนักงานขับรถเมย์สาย หนึ่งร้อยสี่สิบ มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจโต
ความดันโลหิตสูงและมีประวัติสังสรรค์ดื่มสุรากับเพื่อนร่วมวง
ซึ่งในเพื่อนร่วมวงนี้มีคนติดเชื้อไปสิบรายแล้ว ก็เริ่มป่วยไอ โอ้โห
แล้วก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมาทำงานตามปกติแต่ต่อมาอาการทรุดลง
แล้วก็ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วมาเสียชีวิตวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ทั้งนี้อ่า
เดี๋ยวจะมีการเฉลยว่าทำไมถึงเพิ่งมาบอกวันนี้นะฮะ ทั้งนี้กลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่สามสิบสี่รายเนี่ย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน ยี่สิบเจ็ด ราย คือยังเป็นการติดจากคนที่ป่วยแล้วเนี่ยสูงสุด
คนไทยที่กลับจากต่างประเทศสองรายแล้วก็อยู่ในสถานชุมชนหนึ่งราย เอ่ออาชีพเสี่ยงหนึ่ง
และเดินทางมาจากต่างประเทศคือจากอินโดนีเซียอีกหนึ่งราย ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างสอบสวนโรคนั้นมีสองรายนะคะ
ก็เรื่องนี้ที่เขาก็ถามกันว่าทำไมเพิ่งรู้ทั้งๆที่ก็ตายไป รู้ตั้งแต่วันที่ห้า
แล้วก็มาเสียชีวิตที่ สิบสอง แต่ว่าเพิ่งมาเฉลยวันนี้นะฮะเพิ่งมาอยู่ในในในในตัวเลขของผู้เสียชีวิต
ก็นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ก็ออกเอกสารมาบอกว่า กรณีพนักงานขับรถปรับอากาศโดยสารสายหนึ่งร้อยสี่สิบได้รับการติดเชื้อโรคเนี่ย
แต่ก็บอกว่าขอสมกยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนา
ไม่มีเหตุผลที่จะปกปิดเรื่องดังกล่าว

กรมแพทย์ทหารเรือได้แจ้งเรื่องดังกล่าว

และได้ประสานผู้บริหารเขตเดินรถที่ห้า
เพื่อขอสัมภาษณ์พนักงานประจำรถที่ใกล้ชิดกับพนักงานขับรถที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย

ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็สั่งกักตัวทั้งหมดให้อยู่ที่บ้าน

ทีนี้เนื่องจากเรื่องดังกล่าวนี้ข้อสองก็เนื่องจากเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องใหม่เกิดขึ้นครั้งแรก
ขสมกมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติ

จึงทำให้การแจ้งข้อมูลแก่ประชาชนและสื่อมวลชนมีความล่าช้า
ขอสมกขออภัยมาณที่นี้
อย่างไรก็ตามขอสมกได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการเผยแพร่ระบาดตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน
ก็คือพักการใช้รถโดยสารปรับอากาศสายหนึ่งร้อยสี่สิบที่พนักงานคนนั้นขับรถนะฮะ
โดยทันทีเลยแล้วก็ดำเนินการฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค
ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างภายในรถโดยสาร
รวมทั้งการทำความสะอาดบริเวณท่ารถปล่อยรถโรงอาหารและห้องสุขาของเขตการเดินรถที่ห้าอย่างสม่ำเสมอมีภาพให้ดูด้วย
หากเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนี้อีกขสมกจะรีบแจ้งกรมควบคุมโรคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทันที
ก็คือรู้ตั้งแต่วันที่ห้านะฮะโรงพยาบาลบอก
ตอนนั้นพอรู้แล้วก็สิ่งที่ขอสมกรทำก็คือทำความสะอาด
แล้วก็กักตัวคนที่อยู่รอบข้างของของของผู้เสียชีวิตท่านนี้นะคะ ก็ทีนี้ทำยังไง ปรากฏว่าแจ้งไปแล้วแต่ว่าไม่ได้แจ้งต่อสาธารณชนไม่ได้แจ้งต่อ
คนอื่นไปไปบอกแต่กรมควบคุมโรค กับกรมควบคุมโรครู้แต่ไม่แต่ไม่ใช่หน้าที่กรมควบคุมจะมาประกาศ ก็คือรู้กันในกลุ่มของเขา
เขามีการกลับมาทำงานอีกรอบไงแม่ ใช่

คือคนที่ขึ้นรถเมษายนี้ รถเมษายหนึ่งสี่ศูนย์อย่างที่เมื่อกี้พี่เหมียวบอกไป
ถือว่าเป็นคนที่เสียชีวิตรายที่สี่สิบเอ็ดของประเทศไทย
คนไทยเนี่ยมีคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นสี่สิบเอ็ดเมื่อกี้ที่บอกไปหมดแล้วนะครับ

แต่ในขณะเดียวกันเขามีโรคส่วนตัวอยู่แล้วพี่มีทั้งความดัน

ต้องงดขายกันทั่วประเทศไม่มีการผ่อนตนนะฮะ
ในกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบหกมีนาก็มีไข้อย่างที่บอกถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็กลับมาทำงานปกติจนวันที่สามเมษายนเนี่ยอาการของเขาเริ่มจากถ่ายเหลวก่อน
แล้วก็อาการแย่ลงแล้วก็เสียชีวิตในวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นขอสมกนะครับขอสมกเนี่ยขอแจ้งเตือนประชาชนที่ขึ้นรถเมษายหนึ่ง
นะฮะแล้วก็ไปตรวจโควิดได้คุณมีสิทธิ์ตรวจโควิดนะฮะ
วันนี้คุณมีสิทธิ์ตรวจโควิดนะฮะ มันมีความจำเป็นจะต้องตรวจด้วยนะฮะ หนึ่งสี่ศูนย์
มีหลายคันคนก็จะไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรเพราะว่าคนขึ้นรถเมย์ก็ไม่ดูหมายเลขไง
ใช่เพราะตอนนี้เขาก็ต้องไปเช็คต่ออีกว่าคนขับนี้จะไปขับคันไหนบ้าง

ไทม์ไลน์ว่าว่าคันนี้เมื่อไหร่แล้วเราก็จะรู้ว่าเราเราขึ้นรถคันนี้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้วันที่ยี่สิบสามมีนาคมขออนุญาตอธิบายกัน
คนจะไม่เข้าใจอย่างที่พี่พูดนะฮะแองจี้
เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ยเขาได้เริ่มขับรถสาย หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ย
เส้นทางสแหมดำอนุสวรีชัย อนุสาวรีชัยหลังออกจากเรือนจำ

วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยขับรถกะเช้า
วันที่สามเมษายนนะฮะเขามีอาการไข้สูงเขามีอาการไข้สูง

วันที่สี่ถึงจะรู้ว่าโอเคล่ะผลออกมาเป็นบวก

โดยขอสมกรได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ผู้โดยสาร
เข้าไปใช้บริการรถเมย์หนึ่งสี่ศูนย์หมายเลขห้าขีด
หมายเลขห้าขีด

ถ้าคุณใช้รถเมย์หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งเมษายน
ช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมง

ซึ่งเป็นวันที่คนขับเนี่ยได้ขับรถเป็นวันสุดท้าย
ค่ะ ก่อนที่จะป่วยแบบเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหม

อากาศมันก็จะวนอยู่ในรถเมย์อย่างนั้น

เป็นวันที่คนขับเนี่ยขับรถเป็นวันสุดท้าย
แล้วก็ทางสาธารณสุขเนี่ยได้ให้คำแนะนำว่า
หากใครขึ้นรถในวันที่หนึ่งเมษายน
และณบัตรนาวหรือณตอนนี้เนี่ยนะฮะ
อาการของคุณมีไอ มีจาม หรือคุณอ่อนเพลียเป็นไข้
หายใจลำบาก คุณเข้าข่ายนะครับ
อีกครั้งหนึ่งรถเมนหนึ่ง

ใช่ แต่จริงจะบอกอย่างนี้คือที่บ้านทำรถเมย์ด้วย ถูกต้องไหม
ในในรถเมษายหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะมีรถในในสายนั้นอยู่หลายคัน
ดังนั้นเนี่ยบางทีคนขับอาจจะไม่ได้ประจำขับที่คันนั้น

หรืออาจจะมีรถประจำที่คุณใช้อยู่แล้ว
ขับคันนี้อยู่ประจำก็ขับคันนี้อยู่ประจำ
หรือบางกรณีก็คือเปลี่ยนไปขับคันอื่น

ก็เปลี่ยนได้แล้วแต่ว่ามันว่างไม่ว่าง

คือบางทีเราไม่ได้จำเพราะเรามีหน้าที่ขึ้น
ดังนั้นเราจำช่วงเวลาก็ได้ค่ะจำช่วงเวลา

เพราะมันจะวิ่งแถวอนุสวรีชัยถูกต้องไหม
คนที่จำเป็นจะต้องไปตรวจณวันนี้ คุณเหนื่อยกันไหมอุ้ยไปสมัยดำ
หายใจเหนื่อยกันไหม หายใจเหนื่อยกันไหม
มีไอไหมมีจามไหมรู้สึกอ่อนเพลียไหม
วันนี้คนที่ขึ้นรถเมย์นี่นะฮะห้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า

ไม่จำเราจำแต่เลขสายอย่างเดียวโดยปกติ
ถ้าคุณเอาอย่างนี้เราไม่ต้องไปจำ

จำมีแต่ว่าบางไม่รู้ตอนนี้รถ ไม่ได้เก็บไว้หรอก

เว้นว่าไปกับแฟนครั้งแรกเก็บเป็นที่ระลึก
ปรากฏว่านะวันนี้ถ้าสมมุติคุณมีอาการไอจาม
หรือคุณมีอาการอ่อนเพลียเป็นไข้
กรุณาไปตรวจนะฮะก่อนที่มันจะลามปามไปกว่านี้

คุณแค่ไปบอกทางโรงพยาบาลว่าคุณขึ้นรถเมย์
สายนี้ สิ่ง ที่คุณจะต้องไม่ต้องกลัวคืออะไรฮะ มีความสุ่มเสี่ยง สูง ในวันนั้น

สมมุติเราไปตรวจเจอที่โรงพยาบาลใดใกล้บ้านคุณ
โรงพยาบาลนั้นจะต้องรับผิดชอบคุณด้วยนะฮะ

ฉันขึ้นรถเมย์เงินจะกินก็ไม่มีอยู่แล้ว
ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปรักษา

อย่าคิดวันนี้คุณเป็นโควิด

หน้าที่ของคุณวันนี้ออกจากบ้าน
ไปตรวจ ไปตรวจ นี่คือหน้าที่ของคุณ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนคนที่ขอนแก่น
ที่แม่ปอดหายไปหมดเลยครึ่งหนึ่ง อืม
ลูกไปเที่ยวพัทยากลับมา

แม่อยู่บ้านอันนี้ไงคือสิ่งที่เขาบอกอย่าเพิ่งแยกแยะ

คนสูงอายุนะ จริง